ช้างผ้าในงานประเพณีแห่ช้างผ้าเป็นสัญลักษณ์ของช้างเผือก
ตามคติความเชื่อของชาวไทยใหญ่บ้านเมาะหลวงจังหวัดลำปาง
โดยตัวช้างเป็นโครงทำจากไม้ไผ่ ประดับตกแต่งด้วยผ้า
เมื่อนำไปถวายที่วัดตามประเพณีแล้วสามารถแยกออกมาใช้ประโยชน์ได้
เช่นหัวช้างมีผ้าคลุมและหมอนตัวที่หุ้มด้วยผ้าและหางที่ประกอบจากไม้กวาด
นอกจากนี้ยังมีช่อและฉัดที่เป็นเครื่องประกอบกับช้างผ้าในขบวน
ซึ่งต้องอาศัยความชำนาญของผู้เท่าผู้แก่ในชุมชนเป็นคนประดิษฐ์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน